เพราะว่าสภาพอากาศหลายพื้นที่แปรปรวนคุณ

โดยเฉพาะภาคอีสานนะฮะ
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์กันก่อน

รายงานกันเข้ามาหน่อยค่ะบอกมาหน่อยว่าที่บ้านเนี่ยเจอพายุฤดูร้อนหรือเปล่า
เพราะบางพื้นที่มีลูกเห็บตกด้วยที่ผ่านมา
ใช่ฮะดังนั้นไปดูพายุฤดูร้อนถล่มที่ชัยภูมิกันก่อนคุณผู้ชม
ภาพคนที่อยู่ในเหตุการณ์และถ่ายออกมาได้เนี่ยโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะ
เพราะว่าเสียงลมแรงมากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันฮะ
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านไม่กล้าออกไปนะครับ
ได้แต่ถ่ายคลิปแอบอยู่ในบ้านแบบนี้
เพราะว่าข้างนอกเนี่ยคุณผู้ชมดูต้นไม้สิ
กลัวมากเลยสาราที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย
กลัวจะถูกพัดปลิวไปนะฮะ

พัดถล่มในพื้นที่สองตำบล
ตำบลบ้านชวนเชื่อมต่อกับตำบลบ้านเพชร
อำเภอบำเน็ตนบรงจังหวัดชายภูมินะฮะ

หมุนพัดมาในช่วงเวลาประมาณสิบนาที
ใช้เวลา สิบ นาทีทำให้ความเสียหายเกิดขึ้น
ในพื้นที่บริเวณกว้างเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าดับรวมถึงมีลูกเห็บตกนะฮะ
โดยเฉพาะบ้านหนองแวงตะบนบ้านเพชร
ลมแรงถึงขนาดพัดสังกษีมุงหลังคาบ้านเรือนประชาชน
แล้วก็ยุ้งข้าวเปลือกของประชาชน

บางหลังปลิวหายไปทั้งแถบเลย

หลังจากพายุฤดูร้อนสงบลงเจ้าของบ้านนะต้องเดินตามคุณ
เดินตามไปเก็บสังกษีมุงหลังคาบ้านที่ปลิวจากตัวบ้าน
เก็บเอาไว้เพื่อจะซ่อมแซมหลังคาบ้านของตนเองนะครับ
ขณะที่ทางอบตบ้านเพชรอำเภอบำเน็ตนรงค์
ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
แรงลมพัดกระหน่ำซัดเอากระจกหน้าต่างบานประตู
แตกเสียหายหมดเลยคุณผู้ชมดูสิฮะ
นี่ลมมันแรงขนาดนี้นะครับอันนี้ที่ชัยภูมิ
เราไปดูที่บุรีรำกันบ้าง
พายุฤดูร้อนแผลงฤทธิ์เช่นเดียวกันนะฮะ
ถล่มอุทยานน้ำห้วยตะแบกพัดแพร่ท่องเที่ยว

พัดเป็ดอะไรฮะให้คุณผู้ชมดูกันเอาเองนะครับ ไม่กี่นาทีแพครูอ้อหายไปในพริบตา พายุ เธอดูสมบัติครู

แพร่ก็หายไปเลยนะจริงแพร่ลอยอยู่ในน้ำนะคุณนะ

คือเป็นเรือเป็ด มันถูกพัดพังเสียหายหมดเลยนะฮะ

พายุฤดูร้อนลูกนี้มาไม่กี่นาที
แต่พัดเอาแพร่ท่องเที่ยวและแพร่ขายของของแม่ค้า

บริเวณแหล่งท่องเที่ยวภายในอุทยานน้ำห้วยตะแบก
ที่อำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำฮะ

บอกว่าตอนนั้นกำลังขายของอยู่
และมีนักท่องเที่ยวทานอาหารกันอยู่ในแพร่แล้วครับ
อยู่พายุมันพัดถล่มมาลมแรงมาก
ก็เลยต้องให้ทุกคนรีบวิ่งขึ้นมาจากแพร่
ขึ้นฝั่งเอาตัวรอดกันไปหมด

สำหรับให้บริการนักท่องเที่ยว
ที่นั่งพักผ่อนแล้วก็ที่นั่งรับประทานอาหาร
โอ้โหพังเสียหายไปสิบกว่าหลังนะครับ

อกจากนั้นอย่างที่บอกว่าเรือเป็ดเนี่ย

ในการที่จะถีบไปร่องน้ำดูวิวเนี่ยนะฮะ
พังหมดเลยตายไปหมดเลย
แม่ค้าบอกแบบนี้นะฮะ

ดิฉันพามาดูที่ตราดบ้างค่ะคุณผู้ชม
พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียน
บอกโอ้โหเข่าซุดเข่าอ่อนเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าพอเจอพายุมาเนี่ยนะคะ

ทุเรียนมันโค้นแบบนี้เกือบร้อยต้นคุณ
แล้วผลทุเรียนที่กำลังจะเก็บเกี่ยวส่งขายเดือนหน้านี้
มันร่วงลงมาแบบนี้ไม่นับเป็นลูกค่ะ
แต่บอกเลยว่า ยี่สิบ ตัน
โอ้โหคุณเนี่ยเสียหายหมดเนาะเกษตรกรของเรา
ตาตกเลยนะใ ช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ตอนเย็น
ทางนายสมศักดิ์เข็มดีนายกอบตห้วยแรง

ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหาย

มีทั้งหมดแปดสวนที่ได้รับความเสียหาย
ดังนั้นค่ะทุเรียนไม่ว่าจะเป็นพันหมอนทองพวงมณีชะนีเนี่ย
ร่วงหล่นลงมาแบบนี้ยี่สิบกว่าตัน
แล้วต้นทุเรียนที่มันโค้นพังเนี่ยนะคะ
เกือบร้อยต้นสวนทุเรียนที่หนักๆเลยเนี่ยนะคือสวนทุเรียนของคุณเด่นรัฐจำปาศรี
สวนนี้เขาบอกว่าได้รับความเสียหายมากที่สุดในแปดสวนเลย
เพราะว่ามีต้นทุเรียนเนี่ยหลายต้นนะคะแล้วทุเรียนร่วงหล่นลงมาแบบนี้เนี่ย
ทั้งหมดห้าตันนะคิดเป็นมูลค่าถามว่าพี่เด่นรัฐมันประมาณเท่าไหร่อะ
บอกว่าก็ประมาณล้านหนึ่ง แล้วคิดดูสินี่เดือนมีนาแล้วปลายเดือนแล้วอะ โอ้โห
เดี๋ยวเมษานี้จะเก็บเกี่ยวส่งขายได้แล้วอะ คือเมษาหน้าร้อนหน้าทุเรียนเลยล่ะฮะ
ใช่ค่ะแปลว่าเงินล้านกว่าบาทหายไปในพริบตาเลยนะคะ
โดยคุยกับพี่เด่นรัฐเขาก็บอกว่าที่ผ่านมานะสวนผมอะ
ก็เคยถูกพายุพัดเสียหายมาอยู่ประมาณสักสองสามครั้งแต่รอบนี้หนักสุดเลย
รุนแรงมากจริงแม้ว่าบางส่วนที่มันร่วงลงมาเนี่ย
บางคนเขาบอกว่าอ้าวจริงพี่เอาไปขายต่อไปแปรรูปได้ไม่ใช่เหรอ
แต่ราคามันอยู่ในเกรดต่ำไม่ได้ราคาตลาดด้วยค่ะ
เหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงครับ ก็มันก็มาแวบเดียวนะหูเดียว อือฮึ
ทุนเดียว นับหนึ่งไปถึงห้ามันปุ๊บมันก็มาแล้วบวบไปเลย
อืม แล้วแล้วตอนที่ลมมันพัดเนี่ยมันพัดแรงขนาดไหนครับ?
มันแรงมากมันแล้วมันไม่ได้มาสูงมันมาต่ำพูดมาเลย
ครับ อืมต้นทุเรียนเนี่ยที่ในสวนนี่มีโค่นกี่ต้นครับ ใช่
ที่สำรวจแล้ว สำรวจแล้วโค่นสิบเอ็ดต้นครับ
มูลค่าคิดเป็นเงินเสียหายขนาดไหนครับ ถ้าปีนี้นะมันราคาทุเรียนมันแพงอะ
มันน่าจะอยู่ประมาณเป็นล้านนะครับ เพราะว่าลูกเท่าที่กัดด้วยสายตา
น่าจะน้อยจะมีประมาณห้าตันน้ำหนักครับ ทุเรียนที่ไอ้ลูกทุเรียนที่หล่นเนี่ย
เราสามารถเอาไปแปรรูปอะไรได้เพิ่มเติมไหมครับ ถ้าเป็นกระดุมอะขายได้ครับ
พ่อแก่แล้วแต่ว่าพวงมณีกับหมอนเนี่ยก็จะเป็นแปรรูปไปทำ
พวกไอติมนะ ตอนนี้โลสองร้อยก็แปรรูปได้โลสองบาท
โอ้โหเสียดายแทนพี่น้องเกษตรกรของเรานะ ใช่ค่ะ
เข้าใจความรู้สึกเลยพอมาเจอสภาพแบบนี้
แล้วเมื่อวานนี้นะนายกอบตห้วยแร้งอะ
คือพอหลังจากเกิดพายุช่วงเย็นใกล้จะข้ามลงพื้นที่ไปตรวจสอบใช่ไหม
นายกก็บอกว่าวันนี้สิ่งที่ทำได้เนี่ยทำได้แค่สำรวจความเสียหายเบื้องต้นให้เร็วที่สุด

แล้วนอกจากสวนทุเรียนแปดสวนที่ได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยคุณ
ยังมีสวนยางที่ต้นยางหักโค้นเป็นร้อยกว่าต้น
แล้วบ้านของประชาชนที่เสียหายจากพายุอีกสองหลังด้วย
นายกอบตก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้ค่ะ
จะมีการระดมกำลังไปช่วยเหลือไปซ่อมแซม
บ้านคนที่ถูกต้นไม้ล้มทับทั้งสองหลัง
ส่วนความเสียหายทางการเกษตรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปสำรวจเพิ่มเติมนะคะ
ดังนั้นเตือนภัยกันนิดนึงเรื่องสภาพอากาศนะฮะ
ช่วงนี้อากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุม

ใช่ฮะเย็นเจอร้อนแน่นอนเป็นพายุฤดูร้อนในช่วงต้น
ก็เตือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือ
ภาคอีสานเจอหนักหน่อยภาคกลางภาคตะวันออก

ดังนั้นขอให้หลีกเลี่ยงเลยการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ